ให้กับพี่น้องชาวใต้ยังต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าที่ระนองเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมคงได้รับทราบข่าวไปแล้ว
คือฝ่ายน้ำล้นนะฮะที่คลองบางริ้นที่มันพังลงมานะครับ
ตอนนี้เนี่ยคือมันทำให้ชาวบ้านกว่าสามร้อยหลังคาเรือนเนี่ย
ได้รับผลกระทบทั้งเรื่องน้ำท่วมรวมถึงไม่มีน้ำปลาปลาใช้
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณวรพรคุณผู้ชมครับ
โอ้โหน้ำท่วมหนักคุณยายเนี่ยติดอยู่ในบ้าน
เมื่อวานนี้เราเห็นชักรอกข้ามแม่น้ำใช่ไหม ฮะ พาคนไข้ไปรักษา
วันนี้มาดูครับว่า ทหารเจ้าหน้าที่เขาไปช่วยยังไงนี่ฮะช่วยอย่างนี้ครับ
ฝนยังไม่หยุดเลยนะคะเนี่ย ฮะ เนี่ยครับเอาเปรย์สนาม
แบกคุณยายออกมาจากบ้าน น้ำระดับเอวของผู้ชายนะครับ
เนี่ยค่ะฮะนี่คือภาพที่พันตรีชอบบริบูรณ์นะครับ
ผู้บังคับกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่ ค่ายฝึกการรบพิเศษศรีชนและทหารนะครับ
เข้าไปช่วยเหลือคุณยายจุธารัฐอ่อนละมันท่านอายุแปดสิบแล้วฮะ
ชาวบ้านหมู่สองตะบนศรีชนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วไหลแรงฮะ
ทำให้คุณยายเนี่ยติดอยู่ในบ้านทหารก็ให้คุณยายนั่งบนแคร่ไม้นะครับ
ออกเป็นแคร่ไม้เหรอฮะโอ้เมื่อกี้ผมมองเป็นเตียงสนามนะครับ
เป็นแคร่ไม้ฮะแบกลุยน้ำออกมาอย่างที่ปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ไปส่งที่บ้านญาติแล้วเป็นเปรย์นะตกลงได้รับคำยืนยันนะฮะ
ที่ผมมองถูกแล้วเป็นเปรย์สนามครับ ขณะที่เช้านี้ครับ
สถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชที่มีข่าวบอกน้ำมา
แต่เมื่อคืน วันนี้ดีเบาหน่อยท้องฟ้าเริ่มเปิดครับ
บริเวณคลองหน้าเมืองพบว่าระดับน้ำเนี่ยลดต่ำกว่าตลิ่งเกือบหนึ่งเมตรนะฮะ
แต่กระแสน้ำเนี่ยยังเชี่ยวแล้วก็สีแดงขุ่นทีเดียว
จากการออกสำรวจของทางจังหวัดพบว่าน้ำยังท่วมขังตามชุมชนต่าง
ที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำนะครับแล้วพื้นที่ย่านชานเมือง
น้ำอยู่ในระดับทรงตัวครับเช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอพระพรมและอำเภอลานสกา
นายไกรสอน วิสิตวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมั่นใจครับนะครับว่า
ระดับน้ำที่ท่วมเนี่ยมันจะทรงตัวนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะลดลงเรื่อย
ขอให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่า
ภาคใต้ฝนจะเบาลงหน่อย เนี่ยค่ะก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ทนอีกนิดหนึ่งนะคะ ครับไปที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะครับ
หลังจากฝนตกหนักทำให้น้ำจากเทือกเขาแก่งกรุง
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือประชาชน พบว่ามีประชาชน
ได้รับผลกระทบแล้วเจ็ดตำบลสามสิบเก้าหมู่บ้านหกร้อยห้าสิบครัวเรือน
คิดเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบ คน นอกจากนี้น้ำป่ายังไหลหลาก
ท่วมถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นทางหลักที่ลงสู่ภาคใต้
เป็นระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเห็นไหมครับ
แต่หนึ่งกิโลเมตรแม้ว่าจะดูไม่ไกลไม่ยาวแต่น้ำสูง ห้าสิบถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร นั่นน่ะสิคะ

ใช่ฮะไม่ควรผ่านไม่ควรเสี่ยงเด็ดขาดนะครับ
แต่ล่าสุดบอกว่าการจราจรนั้นเปิดใช้การได้แล้ว
ยังไงก็ตรวจสอบสภาพการจราจรกันด้วยนะฮะ
ที่จังหวัดระนองนะครับหลังจากที่ฝ่ายน้ำล้นคลองบางริ้นเนี่ยเบลเลอร์เลยเนี่ย ค่ะ
พังถล่มลงมาให้เห็นกับตาเลยนะครับ
เนื่องจากปริมาณน้ำเนี่ยมันไหลผ่านฝ่ายเยอะเหลือเกินครับ
อีกทั้งมีฝนในพื้นที่ตกสะสมต่อเนื่องหลายวัน
เพราะดีนะครับตอนเกิดเหตุไม่มีใครไปอยู่บนฝ่ายนั้น
จริงมันใช้เป็นคล้ายสะพานด้วย ข้ามไปข้ามมาของประชาชนด้วย
คือการที่ฝ่ายซุดตัวครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
มันก็ผลิตน้ำประปาไม่ได้สิครับการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองนะครับ
บอกว่าตรงนี้นะโอ้โหมันเป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญเลย
ที่ผลิตน้ำปลาปลาแล้วก็ใช้สำหรับดับเพลิงด้วย
เมื่อเย็นวานนี้การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองเขาก็ออกประกาศแล้วนะครับ
เรื่องน้ำปลาปลาหยุดไหลหรือไหลอ่อนในหลายพื้นที่
ทำให้ชาวบ้านอย่างที่ผมนำเรียนไปสามร้อยครัวเรือนตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนฮะ
คือน้ำที่ใช้ไม่ได้ก็เยอะคือน้ำท่วม
ไอ้น้ำที่จะใช้ ทำความสะอาดอุปโภคบริโภคน้ำประปาก็ไม่ไหลครับ